สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันเช่นเคยค่ะ
คุณผู้ชมคะแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะ
ทีนี้นะคะสำหรับผู้สาวขาเลาะลำไยหายทองคำ
มีประเด็นให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องคุณ
เตือนว่าให้แต่งกายสุภาพหน่อย
ลีลาการแสดงออกก็ขอให้เบาลงหน่อย
ลดจากเก้าชั้นเหลือสามชั้นหน่อย ถูกต้องแล้วนะคะ
แต่เชื่อหรือไม่ความนิยมของผู้สาวขาเลาะไม่ได้ทำให้แฟนเพลงเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเลยนะจ๊ะ

ดูจากบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดตรังเมื่อคืนนี้คนแห่ไปชมคอนเสิร์ตกันแน่นเอียด
ถึงขนาดที่พี่ตำรวจเนี่ยต้องมาคุมเข้มเพื่อความปลอดภัยกันเลยทีเดียวนะคุณ

และดูแลความเรียบร้อยโดยเฉพาะตัวนักร้องสาวที่เพิ่งจะถูกตำหนิเรื่องของการแต่งตัวโป๊ไป

ซึ่งทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างเรียบร้อยและตัวของสาวลำไยเองก็ยังแต่งกายรัดกุมเหมือนเดิมค่ะ
เรื่องล่อแหลมว่าวิวดูท่าจะจบลงแล้วนะคุณ
แต่ที่กลายเป็นประเด็นดราม่าตามมาติดเห็นจะเป็นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีครูเพลงคนนึงค่ะเขาอ้างว่าเป็นคนตั้งฉายาหายทองคำ

เดินทางมาพร้อมกับพ่อบุญธรรมของสาวลำไย

นำหลักฐานสำคัญเป็นข้อมูลและคลิปภาพใน ยูทูบ ของนักร้องที่ตนเองคิดฉายาไหทองคำให้อีกหนึ่งคน
นั่นก็คือเมรัยไหทองคำโดยคลิปการแสดงดังกล่าวถูกโพสต์ขึ้นใน ยูทูบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่ผ่านมา

ต้องแล้วนะคะ ก่อนที่จะเกิดลำไยไหทองหายทองคำขึ้นอีก อีกทั้งต้นสังกัดของลำไยยังยังนำฉายาดังกล่าวไปใช้ในการแสดง ค่ะ
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในแง่ลบนะคะจึงต้องเข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้บุคคลดังกล่าวหยุดพฤติกรรมการแอบอ้างใช้ฉายาไหทองคำสักทีหนึ่ง
เริ่มจะเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วว่าตกลงใครกันแน่เป็นคนคิดชื่อหายทองคำนะคะ
และเพื่อเป็นการเคลียร์กับประเด็นนี้บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะ
เพื่อขอสอบถามถึงเรื่องนี้ซึ่งก็ได้รับคำชี้แจงว่า
คนที่แอบอ้างเคยร่วมงานกันมาก่อนจริงแหละ
แล้วก็มีการพูดคุยกันตั้งชื่อกันเล่นในรถ
จนเกิดชื่อเมไรหายทองคำขึ้น
ต่อมาต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป
ตัวเองมาปั้นลำไยโด่งดังแล้วก็ใช้ชื่อตามค่ายว่าหายทองคำนั่นเอง
ก็กลายมาเป็นเกิดเรื่องแอบอ้างนี้ขึ้นนะคะ
ทั้งที่สองปีที่ผ่านมาสมัยลำไยยังไม่ดัง
กลับไม่เคยมีใครมาแอบอ้างเป็นเจ้าของนะคุณ
บอกเลยนะคะว่าชื่อหายทองคำนี้ใครอยากจะใช้ก็ได้

เชื่อมั่นว่าที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าผลงานเพลงไม่ได้มาจากคำว่าหายทองคำหรอก
ซึ่งดิฉันก็ว่ามันน่าจะมาจากเพลงจริงแหละ
แล้วก็มาจากตัวของน้องลำไยเองด้วย
ที่พกพาเอาความสดใสพร้อมกับลีลาท่าเต้น
รวมไปถึงเนื้อหาเพลงที่มันสดใส

มันไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์ว่าใครเป็นคนตั้งแล้วสอง

มันก็มีโอกาสที่จะใช้ชื่อตรงกันได้ขึ้นมา

พิม รจิต ไห ทองคำอ๋อมันก็ได้ พลอยหาย ทองคำใบตองหายทองคำได้เหมือนกันเพราะไม่มีใครจดลิขสิทธิ์เอาไว้
ถ้าได้รับอนุญาตอย่างเช่นแค่โทรบอกกันขออนุญาตกันทางปากก็
ไม่ได้แบบว่าห่วงห้ามอะไรขนาดนั้น
แต่ใครที่ชื่นชอบลำไยหายทองคำก็ให้ติดตามที่ผลงานของเธอ
แต่การแอบอ้างแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยมันไม่ดีเลยนะคะ